รื่องคดีเด็กนักเรียนทำร้ายกันเนี่ยนะคะยังมีอย่างต่อเนื่อง ครับ
นี่เป็นคดีวัยรุ่นทำร้ายเด็กชายคุณผู้ชมคะหลายคนด้วยนะคะ
กลุ่มรุ่นพี่เนี่ยอายุประมาณ สิบหก สิบแปด นะคะทำร้ายรุ่นน้องนะคะ
ที่แต่งชุดลูกเสือเนี่ยคุณผู้ชมดู
คดีนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มาแล้วสองเดือนนะคะ
เวลาล่วงเลยมาตอนนี้ยังไม่คืบหน้าเลย
จะเห็นว่ากลุ่มเด็กโตเนี่ยมีคนนึงสวมชุดดอดอด้วย

แล้วเด็กที่ล้มลงไปเนี่ยก็สวมชุดลูกเสือ คุณทัศนัยโอ้โห
แล้วนอนนิ่งแล้วก็ยังไม่หยุด
กี่คนก็ไม่รู้ลุมหนึ่งคนเนี่ยต้องมีคนออกมาห้าม
ถึงได้วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
นี่ค่ะกลุ่มนักเรียนชายกลุ่มนี้อายุประมาณ สิบหกถึงสิบแปด นะโดยประมาณ
รุมทำร้ายเด็กชายสวมชุดลูกเสืออายุสิบสี่ค่ะ
รุมเตะรุมกระทืบที่หน้าอกศีรษะใบหน้า
แน่นิ่งไปแล้วก็ยังไม่หยุดนะคะ
อีกภาพหนึ่งก็จับภาพได้ตอนที่ก่อนเกิดเหตุ
คือเขาบอกว่าเด็กชุดลูกเสือเนี่ยเดินมาพร้อมกับเพื่อนรุ่นเดียวกันสามคน

แล้วยืนอยู่หน้าร้านซ่อมคอมพิวเตอร์
ปรากฏว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยหันมาเจอ
แล้วมีการตะโกนต่อว่าผู้เสียหาย
กลุ่มนี้กลุ่มชุดลูกเสือเขาเลยวิ่งหนี
ก็โดนวิ่งไล่ตามค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
วิ่งไล่ตามคือสวมชุดนักเรียนหกคนสวมชุดรอดอสองคน
มีสวมชุดปกติอีกหนึ่งคน
นี่คือหน้าตลาดพันล้านนะคะ
ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอสามพรานตอนห้าโมงเย็นค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพ
ผู้ปกครองเขาก็พาน้องไปรักษาตัวบาดแผลเนี่ยหลายแห่งเลย
โดยเฉพาะที่ใบหน้าเนี่ยนะคะร่องรอยจะเยอะกว่าที่อื่น
ก็ไปแจ้งความที่สพโพแก้ว โอ้โห ดูสิคะ
คือล้มลงไปนอนแล้วแล้วก็โดนซ้ำ
คดีเนี่ยที่สพโพแก้วไม่คืบหน้าค่ะ
ล่าสุดกันจอมพลังต้องพาแม่ผู้เสียหายไปติดตามคดีอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่านับตั้งแต่วันเกิดเหตุเดือนมกราจนถึงวันนี้ก็เกือบสองเดือนเต็มแล้ว
ก็ยังไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเลย นะคะ ครับ
จอมพลังบอกว่าจากหลักฐานเนี่ยมันเห็นชัดนะว่าฝ่ายผู้เสียหายเดินมาตามปกติ
แต่พออีกฝ่ายนึงเห็นก็ตะโกนด่าแล้วก็วิ่งไล่นะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นเด็กอายุแค่สิบสี่ปีแต่อีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นคนโตกว่า
หลายคนด้วยกลับมารุมเด็กคนเดียวแล้วพอแจ้งความเนี่ย
ตามรายงานเขาบอกว่ายังมีพฤติกรรมการข่มขู่กลับด้วยค่ะ
รู้หมดนะบ้านอยู่ไหนตามได้หมดรู้หมดว่าพวกคุณทำอะไร
คุณรู้แล้วทำไมอะครับรู้รู้ทำไมอะรู้ว่าเขากินข้าวกี่คำเหรอ
รู้แล้วมันแล้วมันคือยังไงมันได้ประโยชน์อะไรครับนะ
ผมเนี่ยวันนี้ก็เลยมาช่วยคุณแม่เพราะคุณแม่เขารู้สึกว่า
ห่วงลูกนะครับแล้วก็ห่วงว่าเหมือนสู้กับคนมีเงินคนมีทอง
นะครับซึ่งคุณแม่เนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรหรอกนะครับ
ผมก็เลยวันนี้มาติดตามให้นะก็ต้องขอฝากเรื่องหนึ่ง กับผู้ปกครองทั้งหลาย
หลายท่านนะครับเลี้ยงลูกก็สอนให้ลูกรู้จักผิดชอบชั่วดี
นะครับเพราะอะไรรู้ไหม คุกนะครับไม่ได้เลือกขังคนจนคนรวย
จนหรือรวยคุกก็เปิดพื้นที่ต้อนรับทุกคนนะครับ
จอมพลังเนี่ยหลังๆไปติดตามคดีในลักษณะแบบนี้บ่อยมาก ใช่
เด็กนักเรียนทำร้ายกันนะคะเป็นการรุมทำร้ายกัน
ล่าสุดชุดสืบสวนสภ.โพแก้วลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ
ไปตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดและพบว่ามีหกคนที่ไปก่อเหตุ
ตามหลักฐานเนี่ยค่ะกำลังอยู่ระหว่างคุมตัวมาดำเนินคดี
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายสาหัสค่ะอาฝากสภโพแก้วด้วยค่ะ
ก็อยากให้คดีคืบหน้าเร็วๆค่ะ นะคะ ใช่ครับ คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้